พูดถึงเรื่องของอุบัติเหตุนอกจากจะต้องขับดีแล้ว
ดูซ้ายดูขวาแล้วนะคะเช็คเครื่องยนต์ให้เรียบร้อยแล้ว
ยังต้องระวังถนนนี่นะชีวิตเราตอนนี้ลำบากมากยิ่งขึ้นแล้วนะคะ
เพราะว่าผู้หญิงคนหนึ่งค่ะเป็นนักธุรกิจสาวชาวพม่านะคะ
ขับรถป้ายป้ายแดงมาเลยนะคะแล้วใช้เส้นทางที่เธอใช้อยู่ทุกวัน
เส้นทางคุ้นเคยนี่แหละแต่พอดีว่าช่วงนั้นฝนมันตกลงมา
เธอก็เห็นน้ำขังอยู่ข้างทางนะครับเอ๊ฉันก็เคยขับทางนี้
หลุมมันไม่น่าจะลึกพาเข้าไปเลยค่ะสรุปสามเมตรค่ะ
โอ้โห รถเนี่ยสภาพเป็นแบบนี้ค่ะ

ก็ใครจะไปคิดน้ำมันก็เนืองอยู่ตรงนั้นเนอะ

เราไม่เห็นว่าใต้น้ำมันลึกลงไปมากน้อยแค่ไหน
เธอก็คิดว่าเส้นทางนี้ชินแล้ว
แทบจะจำได้หมดแล้วว่ามันมีหลุมตรงไหนบ้างเนี่ยนะคะ
นี่เป็นรถป้ายแดงของเธอนะล้อหน้าด้านซ้ายค่ะ
มันตกลงไปในหลุมท้ายเนี่ยชี้ฟ้าไปเลยนะคะ
และรอบถนนพื้นที่อื่นก็ยังมีหลุมเล็กน้อย
ที่ยังคงมีน้ำท่วมขัง
จุดนี้หน้าหมู่บ้านเบนจพรบนถนนปฐุมธานีสามโคกค่ะ
ส่วนคนขับรถคันนี้นะคะชื่อว่านางสาวแนน
เป็นนักธุรกิจสาวสัญชาติพม่า
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงอาการเธอยังอยู่คือลักษณะตื่นตกใจค่ะ

บอกรถคันนี้ซื้อมาใหม่สี่เดือน
ปกติก็ขับเส้นทางนี้ประจำ
ก่อนเกิดเหตุขับรถออกจากบ้านพักจะไปหาเพื่อนในปฐุมค่ะ
ขับมาเลนซ้ายซึ่งก็มีน้ำท่วมขังนะคะ
ตลอดเส้นทางเนี่ยเธอก็เธอก็เห็นว่ามันก็เป็นจุดเป็นจุดมาตลอด
แต่พอถึงจุดเกิดเหตุที่เธอตกลงไปเนี่ย
ปรากฏว่าขับอยู่เนี่ยจู่เนี่ยล้อหน้าด้านซ้ายมันตกลงไปเลยค่ะ
เสียงกระแทกดังปั้งเธอบอกตกใจนะ
แม้ว่าจะไม่ได้บาดเจ็บอะไรฟังเสียงเธอหน่อยค่ะ
สำหรับหลุมที่อยู่บนถนนที่รถของเธอตกลงไปเนี่ยมันกว้างสองเมตร
กว้างมากลึกอีกสามเมตรนะคะ
ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สามจุดนั้นเป็นพื้นที่รับผิดชอบเนี่ยนะคะชื่อว่านายนภัสกรเพ็งวิชัย

เพราะว่าท่อประปามันอยู่ใต้ผิวถนนนั่นแหละ
และช่วงนี้กำลังซ่อมกำลังแซมด้วยนะคะ
สาเหตุคาดว่าท่อเมนประปาใต้ผิวมันแตกค่ะใต้ผิวถนนมันแตกทำให้ทาง
ทำให้น้ำปลาปลามันไหลออกมาแล้วก็พัดเอาดินทรายใต้ถนนตามไปด้วย
พอซ้ายด้านใต้หายไปมันก็เกิดเป็นหลุมสิคะทีนี้เพราะถนนมันยุบลงมานะคะ
แล้วทีนี้พอท่อน้ำปลาปลาแตกสิ่งที่ขังก็คือน้ำไง
มันก็ยิ่งมองไม่เห็นไปอีกนะคะคนขับก็เลยไม่รู้ว่าหลุมเนี่ยมันใหญ่จนตกลงไปได้นะคะ
ผู้ใหญ่บ้านยังบอกเลย เอาไม่อยากให้เกิดหรอก แต่นี่เป็นรถยนต์
นึกสภาพถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ล่ะ หายไปเลยนะ เออหายวุบไปเลยทั้งคันฮะ วุบไปเลยเนี่ย นะฮะ
เห็นแบบนี้แล้วเครียดเลยอะ เออเครียดเลยนะฮะ